ไปดูปัญหาโลกแตกที่เชียงใหม่ครับโลกแตกที่ว่าคือปัญหาระหว่างเพื่อนบ้าน
อาจารย์หนุ่มคนนี้บอกว่าไม่ทนแล้วไม่ทนผัวเมียข้างบ้านแล้วที่สร้างความวุ่นวาย
ก็เลยออกไปเตือนไปเตือนปั๊บถูกขู่กลับมาฮะ
แล้วมีการบีบแต่กวนด้วยนะ มันหนักกว่าเดิมอะสิ
มันหนวกหูหนักกว่าเดิมครับคุณผู้ชมครับไปดูคลิปช่วงนี้กันครับ

หลังจากที่อาจารย์หนุ่มเนี่ยเข้าไปเตือนเพื่อนบ้านที่เป็นผัวเมียกัน
แทนที่จะเกรงใจลดเสียงลงบ้างแต่เพื่อนบ้านกลับไม่สะทกสะท้านคุณบุ๊ก
กดแตรเสียงดังแบบนั้นเลย ก็คือเป็นการโต้ตอบกลับนะ
แถมยังท้าทายบอกว่าก็เสียค่าปรับแค่สองพันเอง

ท้าแบบนี้เลย ขอไปครับเท่านั้นยังไม่พอ
อาจารย์หนุ่มคนเดียวกันเนี่ยยังได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดอีกตัวนะ
ขณะที่ผัวเมียคู่นี้นะครับมายืนด่าหาเรื่อง
อยู่ที่ระเบียงบ้านอีกด้วย
ทีมข่าวติดต่อไปเลยครับที่อาจารย์สมพรเทพเสียงอายุสามสิบสองปี
ท่านเป็นอาจารย์อยู่ที่วิทยาลัยอาชีวะเอกชนแห่งหนึ่งที่เชียงใหม่
เป็นคนโพสต์คลิปแล้วก็เป็นคนเดือดร้อนนะครับ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนะคุณนักข่าว
เกิดขึ้นนะฮะ ที่หมู่บ้านป่าไม้แดง
ตะบนป่าป้องอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
ผัวเมียคู่นี้นะครับอยู่ข้างบ้านผมเอง
ผู้หญิงเป็นชาวไทยใหญ่ผู้ชายเป็นคนไทย

มักจะสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านอยู่บ่อยครั้ง
บีบแตรรถเบิ้ลเครื่องรถเสียงดัง
พูดจาดูหมินชาวบ้านอยู่เป็นประจำนะครับ

แทนที่จะรับฟังก็จะให้ความร่วมมือที่ไหนได้ล่ะ
อย่างที่เห็นท้าทาย
ผู้จะให้ร้ายวางตัวเป็นใหญ่ไม่กลัวกฎหมาย
แล้วก็บีบแตรส่งเสียงดังแบบนี้แหละฮะ
ส่วนมากจะเป็นเสียงดังครับ
แล้วก็พูดท้าทายนะครับชาวบ้านนะครับ

แล้วก็ คมคู่นะครับแสดงอำนาจนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นทหารเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าท้าทายเจ้าหน้าที่ในกรณีที่เสียงดังก็
เขาบอกว่า โดนจับก็แค่ปรับนะครับ
จ่ายเงินแล้วก็จบอะไรประมาณนี้ครับ

ในหมู่บ้านกว่าสามสิบหลังคาเรือนนะ
ที่ได้รับความเดือบร้อนจากพฤติกรรมของผัวเมียคู่นี้

พูดคุยกับผัวเมียคู่นี้เป็นสิบครั้งแล้วนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้ความร่วมมือใดนะครับ
วิงวอนบอกว่าหน่วยงานไหนเกี่ยวข้อง
เห็นข่าวนี้ก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้พวกเขาทีเถอะครับ

เราออกนอกบ้านไปเราก็ต้องเจอกันทุกวัน
ถ้าไม่อยากเจอกันก็ต้องคอยหลบหน้าหลบตากันนะ
มันย้ายหนีกันยากด้วยซื้อบ้านไปแล้ว